ใครรอประเด็นการเมืองอยู่บ้างนะคะดูประเด็นการเมืองกันบ้างดีกว่า
สารรัฐธรรมนูลก็มีมติให้นายธนทรจึงรุ่งเรืองกิจ
หยุดปฏิบัติหน้าที่สสจนกว่าจะมีคำวินิจฉัย
จากกรณีถือหุ้นสื่อนะคะ
หลังจากมีมติเอกฉันให้รับคำร้องของกรกตเอาไว้

ซึ่งทางตุลาการศาลรัฐธรรมนูญก็มีมติเป็นเอกฉันท์ในการรับคำร้องจากกรณีนายธนาธร
จึงรุ่งเรืองกิจถือหุ้นสื่อไว้พิจารณาวินิจฉัยค่ะและแจ้งให้กกตทราบ
รวมทั้งส่งสำเนาให้นายธนทรยื่นคำชี้แจงข้อกล่าวหาภายใน สิบห้า วัน
นอกจากนี้ก็ยังมีมติเสียงข้างมากคือ แปดต่อหนึ่ง ให้นายธนาธรหยุดปฏิบัติหน้าที่สสจนกว่าจะมีคำวินิจฉัยด้วย
ก่อนหน้านี้นะคะนายธนทรโอดครวนผ่าน เฟซบุ๊ก ถึงเรื่องของการทำหน้าที่ของกกต.
ว่าได้ยื่นคำร้องต่อสารรัฐธรรมนูญให้วินิจฉัยเรื่องการโอนหุ้น ทั้งที่ล่าสุดคณะกรรมการสืบสวนของกกต.
ยังส่งหนังสือเรียกพยานของตัวเองไปให้ถ้อยคำอยู่เลย ดังนั้นคำร้องที่กกตยื่นต่อศาลเมื่อวันที่ สิบหก พฤษภาคม
จึงตั้งอยู่บนพื้นฐานของข้อเท็จจริงที่ยังไม่ยุติเป็นการใช้อำนาจโดยมิชอบหรือไม่นะคะ
ซึ่งการเรื่องนี้เนี่ยเดี๋ยวจะต้องตามกันต่อนะคะ
เพราะว่ายังไม่ได้มีคำพิจารณาออกมาว่าจะเป็นอย่างไรแต่ว่าที่แน่คือคุณธนทร
ต้องหยุดปฏิบัติหน้าที่สสไปก่อน ส่วนเรื่องการจัดตั้งรัฐบาลที่ยังไม่ได้มีข้อสรุปเลยเนี่ยนะคะ
ก็มีความเคลื่อนไหวของนายมิ่งขวัญแสงสุวรรณวันนี้ เพิ่มประกาศลาออกจากการเป็นหัวหน้าพรรคเศรษฐกิจใหม่
แต่ว่ามีผลตั้งแต่เมื่อวานนะคะ แต่ก็ยังคงสถานะสมาชิกพรรคและสสแบบบัญชีรายชื่อของพรรคอยู่
เหตุผลที่ให้ก็คือว่าได้รับผิดชอบร่างนโยบายระบบเศรษฐกิจใหม่
แล้วก็พูดกับสาธารณชนในช่วงเลือกตั้งเรียบร้อยแล้วค่ะ จึงถึงเวลาสมควรแล้วที่จะส่งมอบการบริหารให้กับรองหัวหน้าพรรคคนที่หนึ่ง
ให้ทำหน้าที่รักษาการแทนไปจนกว่าจะมีการเลือกตั้งกรรมการบริหารพรรคชุดใหม่
เรื่องที่นายมิ่งขวัญลาออกนี่แน่นอนว่าหลายๆคนก็วิพากษ์วิจารณ์กันไปต่างๆนานานะคะ
แล้วก็ยังคงมีความเห็นจากด้านของคุณหญิงสุดารัตน์เกยุราพันธ์ด้วย ซึ่งเธอบอกว่า
แม้ว่านายมิ่งขวัญจะลาออกจากหัวหน้าพักทางแก่นำพักเพื่อไทยเนี่ย
ก็เชื่อว่านายมิ่งขวัญน่าจะยังคงรักษาคำพูดที่จะเข้าร่วมรัฐบาลกับพรรคฝ่ายประชาธิปไตยอยู่
เชื่อว่าไม่น่าจะมีปัญหากับคะแนนเสียงของพรรคที่ร่วมลงสัตยาบันแต่อย่างใดนะคะ
เดี๋ยวต้องรอดูว่าจะเป็นไปตามที่คุณหญิงสุดารัตน์บอกไว้หรือเปล่า
ส่วนทางด้านอดีตผู้สมัครสอสอเขตพักเศรษฐกิจใหม่กว่า ห้าสิบ คน
เห็นว่านายมิ่งขวัญควรลาออกจากการเป็นสสไปเลยเพราะถือว่าไม่สง่างาม
หลังเข้ายื่นหนังสือต่อกรกตขอความเป็นธรรมที่นายมิ่งขวัญและกรรมการบริหารพรรค
ไม่ได้ช่วยค่าใช้จ่ายในการหาเสียงคนละไม่ต่ำกว่าสองแสนบาทถึงสองล้านบาท
ตามที่เคยสัญญาไว้ ว่าถ้าหากได้คะแนนเกินห้าร้อยคะแนนจะช่วยเหลือในทุกช่องทางค่ะ
ส่วนใหญ่เนี่ยเขาบอกว่าก็เป็นการไปกู้เงินนอกระบบมา
แล้วก็เสียชีวิตถึงสองคนบางคนอยากจะฆ่าตัวตายก็มีนะคะ
นี่เป็นเสียงจากทางด้านของอดีตผู้สมัครสสเขตพรรคเศรษฐกิจใหม่ถึงกว่า ห้าสิบ คน
ส่วนเรื่องข้อสรุปตัวบุคคลที่จะเสนอชื่อชิงตำแหน่งประธานสภาผู้แทนราษฎรในซีกของกลุ่มที่สนับสนุนพรรคพลังประชารัฐ
ล่าสุดนายณัฐพลทิพสุวรรณรองหัวหน้าพรรคพลังประชารัฐก็แจ้งในที่ประชุมสสของพรรคนะคะ
บอกว่าขอให้ดูว่าตัวเองเสนอชื่อใครก็ให้ยึดตามนั้น หลังหัวหน้าพรรคและเลขาธิการพรรคมอบหมายให้เป็นผู้เสนอชื่อผู้ที่จะเข้าชิงในวันที่ ยี่สิบห้า พฤษภาคมค่ะ
ซึ่งจะต้องได้ข้อยุติพร้อมกับการจัดตั้งรัฐบาลนั่นแหละ
เช่นเดียวกับที่ประชุมสอสอของพักประชาธิปัตย์ค่ะเขามีมติออกมา
อาสาเป็นผู้นำทางฝ่ายนิติบัญญัติส่งบุคคลชิงตำแหน่งประธานสภาผู้แทนราษฎร
ซึ่งในวันพรุ่งนี้หลังเสร็จสิ้นพิธีเปิดประชุมรัฐสภา
กรรมการบริหารพักและสสจะกลับมาประชุมเพื่อเสนอชื่อกันอีกครั้ง
บุคคลที่พรรคจะเสนอเนี่ยก็แน่นอนว่าต้องเป็นมติจากที่ประชุมร่วมด้วยค่ะ
เดี๋ยวต้องรอดูนะคะวันเสาร์ที่ ยี่สิบห้า นี้ก็จะมีการเปิดประชุมสภานัดแรก
เพื่อที่จะเลือกประธานสภาฝากฝั่งของพรรคเพื่อไทยก็ส่งคุณสมพงษ์อมรวิวัฒน์นะคะ
ส่วนพักพลังประชารัฐก็เป็นคุณสุชาติตันเจริญ
เดี๋ยวต้องรอดูนะคะส่วนคุณธนทรอดเข้าสภาเลย
หลังจากที่สารรัฐธรรมนูญมีมติรับคำร้องของกกตแล้วก็ให้หยุดทำหน้าที่สสนะคะ